ในกล้องวงจรปิดจริงๆครับ
เห็นอะไรไหม ไฟอะไรกระพริบอยู่ข้างนอกอะ ออกไปดูข้างนอกกัน ออกมาเป็นเพื่อนหน่อย อืม เปิดดิ มันก็ไม่มีอะไร ออกไปยืนดูสิ มันมอง
ผ่านกล้องมันมีวะ
กระพริบอยู่ไหม

คนออกไปดู ยังกระพริบอยู่นะคะ มีไหม เป็นเหตุการณ์ที่ชวนหลอนฮะ หลอนคือเป็นเป็นโรงงานแห่งหนึ่งก็แล้วกัน
มองจากกล้องวงจรปิดให้ดูถังแก๊สดูจุดจุดจุดสายตานะถังแก๊สกับหลังคาจุดตรงนี้แหละ
พอมองจากกล้องวงจรปิดมีแสงกระพริบกระพริบ ผู้หญิงเขาก็เลย ให้สามีออกไปดู
ไม่ออกไปเองล่ะให้สามีออกไปดูสามีก็เดินออกไปดูไปยืนจุดที่อยู่ตรงถังแก๊ส
อยู่ตรงนั้นแหละก็มองแหงนซ้ายแหงนขวามองไปมองมา เอากล้องมือถือถ่ายก็ไม่มีไฟกระพริบกระพริบกระพริบแต่ประการใดเลย
หลังจากนั้นเอาล่ะเอาจุดนี้มันคงหยุดแล้วก็ย้อนกลับมาดูที่กล้องวงจรปิดอีกทีปรากฏ
ไฟมันยังกระพริบอยู่อยู่ตรงไหนอยู่ตรงจุดที่แฟนยืนอยู่อะเธอที่เธอยืนไฟมันกระพริบอยู่นะ
แต่ตอนนี้ฉันมองไม่เห็นแล้วคุณพี่ผู้ชายก็มองไม่เห็นเหมือนกันแต่ในกล้องวงจรปิดมองเห็นฮะ
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้คนก็เลยพากันหลอนเหมือนกันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใกล้เที่ยงคืน
นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง มกราเป็นห่วงเวลาที่เกิดขึ้น
และตรงนั้นไม่เห็นนะแต่จริงมีสารพระภูมิอยู่ใกล้ด้วย
นี่คือสารพระภูมิข้างสำนักงานและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยดูจากสำนักงานครับ
ตามรายงานบอกว่า มันน่าจะมีปัญหาในเรื่องของกล้องหรือเปล่า
คนที่เขาเชื่อเขาก็เชื่อแบบอีกแบบหนึ่งนะเขาเชื่อว่านี่จะเป็นเรื่องผีหรือเปล่า
เป็นเรื่องวิญญาณหรือไม่แต่บางคนเล่นเอาฮาใหญ่เลย
บอกนี่มันคือแสงแห่งรัก มองด้วยตาไม่เห็นต้องใช้หัวใจมอง
มันใช่เวลาไหมเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ตรวจสอบกันอีกที
ต้องมีหมอปลาไหมหมอปลาไม่ต้องมาเพราะว่ามีคนที่เป็นช่างเนี่ย
เขามาเห็นคลิปนี้เขาก็เลยอธิบายว่าน่าจะเกิดจากความขัดข้อง
แต่ในเมื่อมันเกิดการขัดข้องมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
แต่ในกล้องวงจรปิดมันเห็นดังนั้นหมอปลาไม่ต้องมา
ไปเรียกช่างมาซ่อมน่าจะดีกว่าแก้ปัญหาได้
กับว่างานนี้ไม่มีผีสักตัวนะครับ